หลังจากมีการแชร์ภาพของคุณลุงคนหนึ่งนะครับที่มีอาชีพขายไอศครีมในพื้นที่โคราช
ถูกทำร้ายร่างกายสภาพเลือดอาบเต็มใบหน้าคนที่ไปช่วยได้ประกาศตามหาญาติแล้วบอกว่า
สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของการขายไอศครีมทับเส้นทางกัน เราไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
ตกลงแล้วเป็นเรื่องของการพูดจาผิดหูกันก็เลยถูกทำร้ายไม่เกี่ยวข้องกับมาเฟียขายไอติมแต่อย่างใด

นี่เป็นภาพชายคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะ และมีเลือดไหลออกเต็มใบหน้า เสื้อผ้าเปื้อนไปด้วยเลือดเต็มตัว
ซึ่งหน่วยกู้ชีพได้นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชแล้ว
โดยหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก
โดยบางส่วนบอกว่าชายคนในภาพนั้นมีอาชีพขายไอศครีม
ถูกคู่กรณีทำร้ายเพราะเรื่องขายทับเส้นทางกัน
นายสมนึกอรุณประภาพันธ์อายุ ห้าสิบแปด ปี
ชายขายไอศครีมผู้บาดเจ็บบอกว่า
จุดเกิดเหตุนั้นอยู่บริเวณซอยสวนมะพร้าวถนนมิตรภาพหนองคาย
ตำบลหมื่นวัย อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
โดยวันเกิดเหตุได้เข้ามารับรถไอศครีมไปขายตามปกติ
แต่เห็นว่ารถยางแบนจึงให้ช่างปะยางและสูบลมให้
กระทั่งเวลาประมาณสี่ทุ่มตนเองได้เอารถไปคืนเท่าแก่
และพูดลอยๆว่าใครมันมาปล่อยลมรถอย่าให้รู้นะมีเรื่องแน่
ระหว่างนั้นคู่กรณีซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือคนขายไอศครีมด้วยกัน
ได้ยินเสียงและเข้าใจผิดว่าตนเองไปกล่าวหาว่าปล่อยลมยาง
จึงมีปากเสียงทะเลาะกันและใช้เหล็กมาตีศีรษะตนจนได้รับบาดเจ็บ
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อผมบอกว่า เฮ้ย ใครใครมาปล่อยปล่อยลมทุกวันแบบนี้
ลมไว้แน่นแล้วมาปล่อยลมอย่างนี้
เพราะว่าตอนเช้าผมผมไปให้ช่างสูบอะ
ผมก็คิดว่ารั่วผลปรากฏว่ามันไม่รั่ว
ช่างเขายังบอกว่าทำไมไม่รั่วแล้วทำไมมันแบนได้ไง
เขาบอกว่าสงสัยโดนปล่อยลมแหละเขามาหาเรื่อง แล้วเรามีเขา
เขาไม่พอมีมียอมรับว่ามี

ด้านคู่กรณียอมรับว่าที่ทำไปนั้นเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ
และโมโหที่ถูกเพื่อนร่วมอาชีพกล่าวหาว่าตนเองเป็นคนปล่อยลมยาง
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุพอเห็นนายสมนึกเลือดออก
และน่าจะบาดเจ็บมากจึงเดินเข้าไปขอโทษ
และบอกว่าจะพาไปส่งโรงพยาบาล โดยได้ไปตามคนมาช่วย
แต่ระหว่างนั้นนายสมนึกเห็นว่าช้า
จึงปั่นจักรยานไปหาคนช่วยเอง
ทั้งนี้ยืนยันว่าตนเองไม่ได้เป็นมาเฟีย
ขายไอศครีมอย่างที่ถูกกล่าวหา
และสาเหตุทำร้ายร่างกายนั้นไม่ได้มาจากการขายทับเส้นทางกัน

ปลาไหลจะใครทำ ผมก็เอาผมจะไปบอกว่าผมไม่ได้ปล่อยไม่ผมก็ยกยกมือสาบานกับเขาเลย

ผมก็จะไปเคลียร์ผมไม่ได้ปล่อยเด้อ
ไม่ครับอันนี้ไม่ไม่เคยคิดอย่างนั้นเลย
เพราะว่าอิสระของใครของมันอยู่แล้ว
ใช่ไหมล่ะ ผมไม่เคยหวงหรอก
แต่ว่าเขาไปขายใช่ไหมเจ๊ก
ตอนแรกเราเจอกันอยู่หลังวัดสามัคคี
ฉันก็บอกแกไปทางนู้นฉันไปทางนี้
ขณะที่ตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาให้ข้อมูลว่า

ซึ่งเป็นเหตุทะเลาะวิวาทเรื่องส่วนตัว

หรือผู้มีอิทธิพลในพื้นที่แต่อย่างใด

มาเจรจากลายเกลี่ยกันในวันศุกร์นี้

นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน